มีหลาย ๆ กรณีค่ะ เรื่องของรถหรู รถซุปเปอร์คาร์
ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเส้นทางการนำเข้ามามันเป็นยังไง
เรื่องของภาษีเป็นยังไงมีกฎหมายควบคุมดูแลยังไงบ้าง
สำหรับรถที่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศมีกฎหมายกำหนดนะคะ
ว่าจะต้องเป็นรถใหม่เท่านั้น
รถที่ใช้แล้วหรือรถมือสองนำเข้ามาไม่ได้
เพื่อเป็นการป้องกันอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย
แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่สำหรับรถที่เคยใช้แล้ว
สามารถนำเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อเป็นรถส่วนบุคคล
สำหรับคนที่เคยอยู่หรือศึกษาอยู่ในต่างประเทศ
ขอนำกลับเข้ามาในเมืองไทยคืออยากจะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งรถเก่าที่เราเคยใช้แหละอยากจะนำกลับเข้ามาทีนี้การจะนำ
กลับเข้ามาต้องเสียภาษียังไงบ้างมาดูหน่อยนะคะสำหรับรถใหม่ทั้งคัน คนนำเข้าต้องเสียภาษีร้อยละ สองร้อยถึงสามร้อย ตามขนาดของเครื่องยนต์ค่ะ
แต่กฎหมายไทยก็ยังเปิดช่องให้นำเข้าอะไหล่
อุปกรณ์ชิ้นส่วนรถยนต์จากต่างประเทศได้
นี่แหละค่ะเขาเรียกกันว่ารถจดประกอบ
เสียภาษีน้อยค่ะเสียภาษีร้อยละสามสิบเท่านั้น
แต่ถ้าหากนำรถเข้ามาทั้งคันมันเสียเยอะกว่า
ก็อาจจะมีการนำเข้าอะไหล่มาอะไหล่มาอย่างนี้นะคะ
อิตาลีและสหราชนาจักรค่ะเพราะว่าตรวจสอบแล้วพบว่า
มีรถหรูนำเข้ามาในประเทศไทยรวมกว่า หนึ่งหมื่น คัน
คุณผู้ชมแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเลยนะคะ
บางส่วนเป็นรถที่ถูกโจรกรรมแล้วนำเข้าเป็นรถจดประกอบ
แล้วรัฐเสียหายถามว่าเสียหายยังไง
ขณะสืบสวนพบว่ามีการแสดงราคาจริงที่อิตาลี

แต่เมื่อรถคันนี้ถูกขนส่งเข้ามาในประเทศไทย
ได้มีขบวนการที่มีการทำเอกสารขึ้นมา
แสดงราคารถนำเข้าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ในราคาตั้งต้น สามล้านสี่แสนบาท
พอรวมภาษีที่ต้องชำระที่ร้อยละ๓๐๐
ทำให้รถคันนี้เสียภาษีนำเข้าเพียง สิบเอ็ด ล้านบาท
จากจริงๆแล้วต้องเสียกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ นี่เป็นเพียงการยกตัวอย่างสำหรับรถหรูหรือซุปเปอร์คาร์
ยงคันเดียว แต่จากการประสานข้อมูลกับต่างประเทศคุณผู้ชมคะ มีรถหรูหรือซุปเปอร์คาร์
นำเข้ามาในเมืองไทยอย่างที่บอกกว่าหมื่นคัน
ถ้ารถเหล่านี้ถูกขายออกไป
ก็จะกลายเป็นภาระทางภาษีให้กับผู้ซื้อ

ครู่นี้ที่ถูกจับตามองว่าลัมโบกินี่ที่อยู่ในครอบครองอาจจะเป็นรถจดประกอบ
หรือถูกจรกรรมมาจากต่างประเทศ

ที่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่มันคนละคันกันนะคะ